เป็นภาพถ่ายภาพถ่ายของคนเนี่ยถ่ายวิวปกติฮะ
พอแพนไปแพนมาไปเจอคนข้างหลังนี้
ถ่ายมาถ่ายไปมองแล้วเพ่งแล้ว
หัวเขาไม่มีเป็นคนไร้หัวครับ
หมอแมวใครนะหมอแมวเป็นคนถ่ายคลิปนี้
แต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับหมอแมวหมอหมาแล้วฮะ
หมอแมวบอกว่าถ่ายคลิปนี้ปกติก็ซูมไปวิวทิวทัศน์ปกติธรรมดา

หนุ่มน้อยไม่รู้ทำอะไรครับหาหัวเขาไม่เจอ
แล้วจะก้มคนอะไรมันจะก้มได้หมดคอขนาดนั้นน่ะ หมดเลย เหมือนคนไม่มีหัวมากกว่าถ้าหากเป็นโบราณนะสุดก้มได้ สุดขนาดนี้เลยเหรอ
เชื่อสะดอกเคาะด่วนเลยครับกับเหตุการณ์นี้แต่หลายคนก็มองว่าน่าจะเป็นเด็กเล่นก้มเล่นมือถือ
คุณช่วยก้มเล่นมือถือกันหน่อย คุณจะก้มขนาดที่ศีรษะทั้งศีรษะมันมิดหน้าอกคุณไปเหรอ
ไม่แล้วคือก้มพับเป็นระนาบเดียวกับลำตัวเลยเหรอคะ?

ภาพนี้ก็เลยกลายเป็นภาพพิษสวงศ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

แต่หมอแมวเป็นคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วมาโพสต์

ขยับต่อไปดูที่บุรีรำวินาทีชวนภาวะ
รถพุ่งมาอุ้ยเด็กตัวจิ๋วเห็นไหม
ซ้ายมือขอบจอเกือบจะทะลุร้าน
มาชนเด็กคนนี้และชนคนในร้านนี้
นี่คือร้านน้ำปั่นร้านน้ำปั่นธัญพืช
โกรธสิคนเป็นพ่อเป็นแม่พ่อค้าแม่ขายโกรธ
เดินไปหาเลยมึงขับรถภาษาอะไรเปิดประตูกึก
ไม่มีคน ฮะไม่มีคนอยู่ในรถ ตกใจมากเลยเฮ้ยฮะ อ้าวไปไหนอะ
เขาวิ่งหนีไปเหรอเปล่าคือจะวิ่งไปได้ยังไง
ถ้าวิ่งก็ต้องเห็นแล้วต้องได้ยินเสียงเปิดปิดประตูแล้ว
แต่พอไปเปิดประตูดูเอ้าไม่มีคนอยู่

เพราะดีคือรถค่อยมาเบา
ไม่ได้พุ่งมาถาโถมถ้าพุ่งถาโถมรับรองว่าตรงเนี้ย

ก็เลยไปตรวจสอบเบื้องต้นว่าตกลงแล้วเกิดจากอะไรกันแน่
เหตุนี้นางรองบุรีรำ
เขาจอดรถฝั่งนู้นแล้วเขาดึงเบรกมือ
เบรกมือมันเสียแล้วรถมันอยู่บนเนิน
มันเลยไหลลงมาเกือบจะฆ่าคนตายแล้วกับเหตุการณ์ครั้งนี้
ที่นางรองจังหวัดบุรีรำฮะ

แต่เหตุการณ์ที่สองเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเบรกมือมันพังครับ อืม